ประเด็นทางด้านการเมืองจับตาอย่ากระพริบนะคะ
หลังจากนี้เพราะดิฉันไม่แน่ใจว่าการประชุมสภาผู้แทนราษฎร
ร่วมทั้งสสและสวเมื่อวานนี้พิจารณาเรื่องของรัฐธรรมนูญกันใหม่เนี่ย
จะเป็นการเติมเชื้อไฟให้กับกลุ่มประชาชนที่เขาลงมาบริเวณถนนหรือเปล่านะคะ
คือเมื่อวานเนี้ยเดิมทีเดียวเนี่ยต้องมีการพิจารณาวาระแรกในการรับหลักการร่างทั้งหกฉบับที่มีการเสนอมาจากทั้งวิปฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลถูกไหมคะ ค่ะ
จู่คุณภัยบูลนิติตะวันสสจากภักดิ์พลังประชารัฐแกก็เสนอบอกว่า
ก่อนที่จะไปวาระแรกคือวาระรับหลักการเนี่ยควรที่จะมีการเสนอให้ตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาหนึ่งชุด
แล้ว ชุด นี้จะ เป็นการ พิจารณาทั้งหก ร่าง ที่มี การเสนอเข้า มา คราว นั้นแหละค่ะจำนวน เสียงหนึ่งในสามนะครับของสมาชิก วุฒิสภา ซึ่งมีการเขียนไว้ ใน รัฐธรรมนูญฉบับปี
แตกตื่นกันทั้งสภาเลยนะคะทั้งฝ่ายสอสอแล้วก็ฝ่ายสว
ทีนี้หลังจากนั้นก็มีการเสนอให้ตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาหนึ่งชุด สี่สิบห้า คน
แต่ปรากฏว่า สี่สิบห้า คนเขาจะต้องมีสัดส่วนถูกไหมฮะ
ทีนี้ อันนี้ในสภานอกสภาคุณผู้ชมบรรยากาศก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้กลุ่มผู้ชุมนุมจากหลากหลายกลุ่มนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มฟื้นฟูประชาธิปไตยเยาวชนปลดแอกแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
เขาไปรวมตัวกดดันที่หน้าอาคารรัฐสภาตั้งแต่ช่วงค่ำ
นำโบสีขาวขนาดใหญ่ไปผูกที่ประตูใหญ่ของอาคารรัฐสภา
มีการติดสติ๊กเกอร์หมุดคณะราชชูสามนิ้วลักษณะแบบนี้ค่ะ
คือทั้งหมดเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
แล้วมีการเรียกร้องให้สมาชิกวุฒิสภา
คือการที่จะแก้รัฐธรรมนูลด่านแรกต้องผ่านให้ได้เลย
ก็คือสวต้องยกมือโหวตอย่างน้อยแปดสิบสี่คน
ทีนี้กลุ่มนี้เขาเรียกร้องบอกว่า สองร้อยห้าสิบ คนเลยต้องยกมือโหวต
ให้มีการผ่านวาระแรกให้ได้หมายถึงสวนะคะ
ปรากฏว่าบรรยากาศก็เป็นไปอย่างเข้มข้นทั้งในสภาแล้วก็นอกสภา
แต่ทีนี้ระหว่างการชุมนุมคุณผู้ชม
เกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายขึ้นสักประมาณทุ่มกว่าเนี่ยค่ะ
ผู้หญิงวัยกลางคนพยายามปีนข้ามประตูรัฐสภาเข้าไปนะคะ
คือความสูงของประตูประมาณสี่เมตร

แล้วปรากฏว่าเธอพลัดตกลงไปฝั่งรัฐสภาได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่ต้องไปประถมพยาบาลแล้วให้การช่วยเหลือแบบนี้
ล่าสุดอาการเธอปลอดภัยแล้วนะคะ
เอาล่ะทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจหลังจากนี้
ก็คือกรณีที่มีการเสนอให้ตั้งกรรมธิการขึ้นมาหนึ่งชุด
พิจารณาทั้งหกร่างที่ฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเสนอมา
แปลว่าอะไรแปลว่าเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูล
ต้องยืดออกไปอีกอย่างน้อยหนึ่งเดือน
คือจะมีการกลับมาพิจารณาวาระหนึ่งกันใหม่
คือหนึ่งพฤศจิกายนนะคะแน่นอนว่าพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เกิดปฏิกิริยาตอบโต้จากกลุ่มผู้ชุมนุมทันทีค่ะ
การอภิปรายในสภาทั้งสสทั้งสวเนี่ยอภิปรายกันมาสองวันแล้ว
ตั้งแต่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เฮ้ยอภิปรายมาสองวันแล้วก็รู้อยู่แล้ว
จะต้องมีการพิจารณาวาระแรกคือวาระรับหลักการ
แต่ทำไมจู่มีการเสนอตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาอีก
ลักษณะแบบนี้เป็นการดูถูกประชาชน
ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาประกาศชัดเจนเลยนะ
เมื่อวานนี้น่าสนใจมากก็เลยบอกว่าจับตาอย่ากระพริบนะคะการเมืองหลังจากนี้
เมื่อวานเขาประกาศบอกว่าภายในเดือนตุลาคม
ถ้ายังไม่มีความชัดเจนไม่มีความคืบหน้า
การลงถนนเนี่ยจะลงถนนแบบม้วนเดียวจบ
แปลว่าอะไรหลายคนตีความว่าจะยืดเยื้อใช่ไหมน่าสนใจค่ะ
ทีนี้กลุ่มผู้ชุมนุมบางกลุ่มค่ะก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชมไปดักรอ
รอสอสอจากฝั่งรัฐบาลและสวที่เดินทางออกมาจากอาคารรัฐสภา
ถ้าเป็นสอสอและสอเป็นสอสอจากภักดิ์รัฐบาลและเป็นสวเนี่ย
ผู้ชุมนุมก็จะโห่ร้องขับไล่ด่าทอแต่ถ้าเป็นสสจากฝากฝั่งประชาธิปไตย
ก็จะมีการปรบมือให้ชูสามนิ้วให้นะคะ
คุณเชื่อไหมว่าบรรยากาศชุนละมุนมากสสบางคนนะจากฝากฝั่งรัฐบาลถึงขั้นต้องลงเรือ
ลงเรือเดินทางโดยเรือค่ะจนกระทั่งเวลาสามทุ่มนะคะ
แก่นำก็ได้มีการประกาศยุติการชุมนุมแล้วประกาศชัดเจนเลยว่า
เดี๋ยวจะคัมแบ็คกลับมาอีกครั้งคือสิบสี่ตุลาคม
นี่เป็นบรรยากาศทางด้านการเมืองคร่าวๆประมาณนี้ค่ะ
ดูการประชุมอีกทีแล้วกันนะคะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยนะคะ